คุณผู้ชมคะอดีตอบตคนนึงถูกฆ่าด้วยการใช้มีดเนี่ยแทง
ตัดขั้วหัวใจเสียชีวิตคาบ้านเลยนะคะตำรวจก็ไล่สืบ
ไปแต่ไม่ต้องสืบนานเพราะว่ามีผู้ต้องสงสัยอยู่แล้ว
วินาทีที่พาผู้ต้องสงสัยไปเคารพศพนะโอ้โหตัวสั่นเหมือนผีเข้า
ไม่กล้ามองศพแล้วก็ตัวสั่นเลยสุดท้ายต้องยอมสารภาพออกมาว่า
เขาเป็นคนฆ่าเองเพราะไปขอเงินแล้วไม่ได้ค่ะ
นี่คือตอนที่ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบเป็นลักษณะบ้านไม้ยกสูงนะคะ
ในพื้นที่บ้านโพนครกน้อยอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ผู้ตายคือนายชัยนรงบุตรรัฐอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสะคู
สภาพคือนั่งเสียชีวิตนะคะมีบาดแผลถูกแทงเหนือราวนมซ้าย
คือมีดเนี่ยเสียบตัดคั่วหัวใจเลยค่ะ
เลือดนี่ไหลนองพื้นหยดลงไปจนถึงคอนกรีตใต้ถุนบ้านนะคะ
คนก่อเหตุคือในเบียร์นะคะนายอัศดายุทธ์สัตว์สูงค่ะ
เป็นคนงานที่ผู้ตายจ้างให้มาตัดย่าเลี้ยงวัวเลี้ยงหมู
ก่อเหตุเสร็จเขาหนีไปก่อนครับแต่ตำรวจตามตัวในเบียร์มาได้
ไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
ตอนแรกนำตัวมาสอบสวนในเบียร์ก็ปฏิเสธค่ะ
แต่พอตรวจตรวจไปเนี่ยเห็นไหมตำรวจตรวจที่มือเขาใช้
เขาเรียกว่าอะไรเหมือนไฟฉายที่ดูปรากฏการณ์ลูมินอลค่ะ

มีคราบเลือดติดอยู่ที่ฝ่ามือ
มันมีคราบแดงจางนะตำรวจบอกแบบนี้
ใช่คือมันมีหลักฐานนะคะ
ตำรวจก็เลยไปไปเคารพศพด้วยกัน
จังหวะที่พาในเบียร์ไปเคารพศพอะค่ะ
สั่นอยู่นี่ตอนนี้ยังนั่งตัวนิ่งอยู่ใช่ไหม
จังหวะไปเคารพสดนะเบียร์ตัวสั่นแบบสั่นมาก
แล้วตานี่ไม่กล้ามองศพเลยค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยผีโหงจับ

เขาบอกว่าผีโหงจับคือผีตายโหงอะ
คือผีที่แบบคนที่ตายแบบไม่ได้เหตุปกติอะค่ะ โดนฆ่า
คือเหมือนวิญญาณคนตายเข้าสิงอะไรอย่างนี้
สุดท้ายเบียร์คงทนจิตใต้สำนึกตัวเองไม่ไหวแล้วมั้ง
เปิดปากสารภาพนะคะว่าเขาเป็นคนฆ่าเอง
เพราะเอาจริงแล้วคุณคือตำรวจมั่นใจแหละ

ว่าจะกล้าไปเคารพศพไปขอขมาศพไหม
สุดท้ายมันก็ไม่ไหวสู้หน้าศพไม่ไหวนะคะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผู้ตายจะเรียกใช้งานเขา
บางครั้งก็ได้เงินบ้างบางครั้งก็ไม่ได้
ก่อนหน้านี้สี่วันเขาถูกพ่อไล่ออกจากบ้าน

เพราะเขาจะไปเที่ยวงานหมอลำที่หมู่บ้านอีกแห่งหนึ่ง

เพราะว่าเราจะถามผู้ตายก็ไม่ได้แล้ว

ปลากุญแจรถยนต์ใส่แล้วเอามือตบหัว
เขาพยายามปัดป้องแล้วแต่ผู้ตายไม่หยุด
ไม่รู้แขวนอยู่ตรงไหนแล้วแขวนไว้ทำไมด้วย

นิ่งถ้าจะบอกว่าแทงด้วยความตกใจป้องกันตัวมันก็เรื่องหนึ่ง
แต่แทงเสร็จแล้วสิ่งที่เบียร์ทำคืออะไรเบียร์เข้าไปในห้องนอนหรือเอากระเป๋า
สะพายที่มีเงินสดหกร้อยบาทเอกสารและกุญแจรถยนต์เอามาด้วย ครับ
แล้วก็เอามีดไปทิ้งในบึงน้ำใกล้หมู่บ้านกระเป๋าก็ทิ้งลงท่อน้ำที่ห้องน้ำหลังบ้าน
เงินตอนแรกขอเงินเขาจะไปเที่ยวงานหมอลำใช่ไหม ใช่ฮะ
แต่เงินที่ขโมยมาไปซื้อยาบ้ามาเสพนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยไปงมหามีดที่ใช้ก่อเหตุ
ผมเกิดอารมณ์ชั่ววูบเพราะว่าไม่ได้เงินนี่ดูสายตาเขา
ตายกี่วันสามวันเหรอ สามวันสองวันเนาะ สามหรือสี่วัน ได้เงินไปเท่าไหร่ ได้เงินกี่บาท เฮ้ยเพื่อใจหน่อยเถอะเอาลูกสาวเราว่าเจ้าเล่าให้เจ้าอยู่ สองวันครับ สามหรือสี่วันครับ หนึ่ง ร้อยครับ แล้วตอน
พอได้ทำงานได้สามมื้อ

ส่วนนายเอกลักษณ์ผิวงามคนที่พบศพคนแรกเล่า
บอกว่าคือเมื่อคืนผู้ตายจ้างให้ไปนวดที่บ้าน
แต่พอไปถึงเอ๊ะแปลกบ้านมันปิดเงียบมาก
โกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีคนตอบ

สภาพที่เห็นผู้ตายเนี่ยนั่งเลือดไหลออกมาจากตรงหัวใจไหลนองพื้นไปหมดเลย
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจค่ะพอทีมข่าวลงพื้นที่ไปดูบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
คือในรั้วเนี่ยมีบ้านอยู่หลายหลังเปิดเป็นห้องพักรายวันด้วย
ส่วนหลังเกิดเหตุเนี่ยก็ยังมีร่องรอยคราบเลือดติดอยู่เลยค่ะตรงที่นอน
ส่วนข้างเนี่ยเป็นฟาร์มหมูแล้วก็เป็นวัวที่ผู้ตายเลี้ยงไว้นะคะ
เนี่ยลักษณะบ้านเป็นแบบนี้ผู้ตายก็นั่งพิงอยู่เมื่อสักครู่ตรงจุดเมื่อกี้
อันนี้คือเล้าหมูกับที่เลี้ยงวัวค่ะ
เบื้องต้นญาตินำร่างของนายชัยนรงค์มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านลูกสาวนะคะ
แน่นอนแหละไม่มีใครทำใจได้หรอกทุกคนก็มาเฝ้าศพทั้งน้ำตาค่ะ
ได้คุยกับลูกสาวคนตายนะคะเธอบอกว่าปกติพ่อกับเธอจะอยู่คนละหลังกัน
กลางดึกตีหนึ่งได้ยินเสียงหมาที่พ่อเลี้ยงไว้เห่าลั่นเลยเธอเลยออกมาดู
ก็เจอชาวบ้านมาบอกว่าเนี่ยมีคนถูกแทงตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นพ่อหรอก
ถามถึงในเบียร์เคยเห็นในเบียร์เคยเจอในเบียร์ไหมลูกสาวบอกเคยนะ
ก็ในเบียร์เนี่ยจะมารับจ้างตัดย่าให้วัวที่บ้านเท่าที่ดูจากภายนอกเคยเตือนพ่อแล้ว
เพราะเบียร์ดูน่ากลัว บอกพ่อไม่ค่อยไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยอะ ครับ
แต่เบื้องต้นก็คิดว่าปัญหาก็คงจะเป็นเรื่องเงินอย่างที่ในเบียร์พูดจริง
เพราะว่าก็เคยมีเหตุการณ์ที่เบียมาขอเงินพ่ออะไรอย่างนี้
ถ้าแบบมองจากภายนอกเราไม่ได้ตัดสินเขานะ
เขามีลักษณะที่แบบค่อนข้างน่ากลัวนิดหนึ่ง
เขาตัวสูงสูงกว่าหนูอะอ่า
แล้วก็มีผิวเข้มมีไร้หนวด
แล้วแบบการพูดการจาเขาก็แบบดุ

คือก่อนหน้านี้เวลาเขามาทำงานก็ถามพ่อว่าแบบพ่อให้ตังค์เขายังไง

เขาก็เอาเงินนั้นไปซื้อยาบ้าค่ะ
ก่อนหน้านี้คือแกก็มีอาการป่วยมีอะไรอย่างนี้
คือเราก็รักษากันแกก็ฟื้น
แล้วถ้าเสียไปโดยเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคประจำตัวมันก็ไม่อะไร
เพราะว่าเราก็รู้อยู่บ้างเพราะพ่อมีโรคประจำตัว
แต่อันนี้คือเสียด้วยการกระทำของคนอื่นมันมันก็ต้องสะเทือนใจ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปแถวบ้านในเบียร์ไม่เจอใครนะ
เขาบอกว่ารู้มาว่าเบียร์อาศัยอยู่กับพ่อ
แล้วก็หลังใกล้กันเนี่ยเป็นของพี่สาวค่ะ
ได้ยินชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าหลังจากเบียร์ก่อเหตุเสร็จมาหาพี่สาว
จริงพี่สาวเป็นพี่สาวคนละแม่ด้วยนะไม่ค่อยถูกกันทะเลาะกันบ่อย
แต่มาหาพี่สาวบอกว่าฆ่าคนตายนี่ต้องติดคุกกี่ปีเหรอ
เนี่ยมาถามพี่แบบนี้แล้วตรวจสอบย้อนไป
เบียร์มีทั้งประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตั้งแต่เด็ก
มีประวัติเคยถูกจับคดีเสพยาบ้าครอบครองยาบ้า
แถมอยู่ระหว่างการหลบหนีการเกณฑ์ทหารอีกค่ะ
เบื้องต้นนะคะโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นกับลักทรัพย์
ตอนนี้ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะคะ